แต่ว่าถ้าก่อนจะถึงช่วงบ่ายสอง สาม สี่โมงวันนี้แล้วเนี่ย
ใครยังไม่ได้ทำอะไรให้ตัวเองสบาย
จะ ตกใจ
ยิ่งใหญ่มาก
อีกนิดเดียวจะซูมเข้าหน้าผากคุณแล้วนะ
โอ้โหดีหัวดิฉันไม่กระแทกอะ

ใช่ถูกต้องคือบางคนเนี่ยนะยังไม่ได้ไปทำบุญเสริมสิริมงคล
หรือว่ายังไม่ได้ทำอะไรให้ตัวเองสบายอกสบายใจ
แนะนำให้เข้าวัดกันไปหน่อย
เพราะว่าที่วัดแห่งนี้ชาวบ้านเขาก็แห่แหนกันไปเยอะนะคะ
ไม่ใช่แค่วัดสว่างอารมณ์นครปฐมนะ
แต่ถ้าเกิดว่าไปนครปฐมแล้วเดี๋ยวแนะนำว่าให้ไปวัดแห่งนี้ด้วยค่ะ

นี่ค่ะคุณไปที่วัดสี่แยกเจริญพรนะคะอยู่ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอกำแพงแสนนะจ๊ะ

วัดนี้ประชาชนก็แห่แหนกันมากราบไหว้หวังที่จะเจอเลขเด็ดนั่นแหละ

เยอะแยะมากมายคุณผู้ชมก็เช่นเดียวกัน

ขอให้โชคดีถูกหวยวันนี้นะเจ้าแม่ใบตองขอบคุณมากคุณผู้ชมงั้นเราไปที่นี่กันนะคะ
วัดแห่งนี้กำลังเป็นที่กล่าวขานอยู่อย่างมากเลย
เพราะว่ามีอดีตเจ้าอาวาสนะคะเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังในเรื่องของการขอโชคขอลาภและความสำเร็จ
กับรูปปั้นที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่ก็คือรูปปั้นหลวงปู่หลิวนั่งบนพญาเต่าเรือน
จริงเราเคยนำเสนอ เคยนำเสนอไปแล้วค่ะแต่ว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
โชคให้ลาบกันมาหลายรายแล้วนะคะรูปปั้นของหลวงปู่หลิวนะคะฮือฮามากเลยช่วงนี้
นักเสี่ยงโชคเขาพูดถึงกันมากยิ่งใกล้ใกล้วันสลากินแบ่งรัฐบาลออกแบบนี้นะคุณ

โอ้โหแห่แหนกันมาจนแน่นวัดเลยค่ะประชาชนที่มากราบไหว้ส่วนใหญ่นะคะ
เขาจะนำผักบุ้งกล้วยน้ำว้าพร้อมกับดอกไม้ทูบเทียนมาไหว้ขอพร

หลังจากแปะไปปุ๊บขออธิษฐานกันไปปั๊บเดินลอดใต้ท้องพญาเต่าเรือนด้วย
เพื่อความเป็นสิริมงคลแบบนี้นะคะ

เสี่ยงเซียมซี อ๋อนึกว่ายืนหน้ากระดานถ่ายรูปกัน
นี่นะคะก็คือการเสี่ยงเซียมซีที่นี่ได้รับความนิยมมาก
ไม่แพ้กันเลยพอเขย่าได้เสร็จหล่นลงมาปุ๊บ
เอาเลขอะไรเท่านั้นแหละ เดินไปเลยค่ะหน้าวัดเดินไปเลย ครับ ยังไงคะ
พี่เอาเลขนี้ สั่งได้เลยเพราะว่าหน้าวัดมีแผงขาย สั่งได้เลยเหรอ
ทางเจ้าอาวาสนะคะท่านก็บอกว่าขอให้ซื้อกันอย่างพอประมาณนะ

ทำมาหากินนี่แหละดีที่สุดเลยแล้วก็ยึดหลักคำสอนของหลวงปู่หลิวไว้
เพราะว่าหลวงปู่หลิวเนี่ยท่านเคยบอกว่าขยันประหยัดซื่อสัตว์อดทน
แล้วชีวิตจะมีแต่ความสุข
โอ้สาธุ สาธุเห็นไหมคุณคือเรื่องของการเสี่ยงโชค
เรื่องของการขอโชคขอลาบเนี่ยมันก็เป็นความหวังของเรา
แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยมันไม่มีใครร่ำรวยได้
จากการที่เราเสี่ยงโชคอย่างเดียวหรอก
คุณต้องขยันทำมาหากินด้วยหาเงินหาทองด้วย
การเสี่ยงโชคเนี่ยเล็กน้อยพอประมาณเนี่ยพอทำได้
เพราะว่าหลายคนส่งไลน์มาหาดิฉันเยอะมาก
ว่าอยากขอเลขได้เลขหรือยังให้บอกหน่อย
ทำไมดิฉัน ถึงเป็นที่ต้องการของคุณผู้ชมขนาดนี้
เขาก็อยากจะหาที่พึ่งทางใจ
เขาก็อยากจะรู้ว่าน้องใบตองมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้
คุณใบตองคือโชคดีมาแล้วไง

เคยถูกลอตเตอรี่เราก็ซื้อลอตเตอรี่เราก็ถูกรางวัลกันก็มีบ้าง

ใช่ในชีวิตเกิดมาสามสิบปีสองครั้ง

โอ้ยังไม่ถึงหรอกลดลดได้